ช่วงนี้หลายคนค่ะคุณผู้ชมค่ะกักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติใช่ไหม

วันนี้เรามีอีกหนึ่งไอเดียดีนะคะจากสาวสวยหุ่นแซ่บคุณไอซ์อภิษดาค่ะ
เชิญชวนให้คุณผู้ชมมาร่วมกันแยกขยะ
เพื่อพี่ที่เขามาเก็บขยะเนี่ยจะได้ปลอดภัยไปด้วยกันนะคะ
ซึ่งเธอเองก็ได้โพสต์ภาพนะคะพร้อมกับข้อความว่า
เรื่องเล็กน้อยที่พวกเราทำกันได้แยกขยะกันดีกว่า
ขยะธรรมดากับขยะติดเชื้อออกจากกัน
อย่างเช่นพวกแมสต่างที่ใช้แล้ว
ทิชชู่ที่สัมผัสละอองน้ำมูกน้ำลาย
ควรแยกและเขียนข้อความเอาไว้ที่ถุง
เพื่อความปลอดภัยของพี่ที่มาเก็บขยะ
รวมถึงพวกขวดแก้วที่สามารถแตกทะลุออกมาจากถุง
ก็ควรแยกเพื่อความปลอดภัยนะคะ

ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ

เพราะมองว่าระบบการจัดการของหน่วยงานยังจัดการได้ไม่ดีพอ
อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เสียสละนะคะ

มือหนึ่งคนสองมือ
ที่สามารถจะแยกขยะที่สามารถจะทำอะไรเล็กน้อยแบบนี้
แยกไปก่อนทำไปก่อนในเบื้องต้นนะคะ

ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของทีมงานหรือว่าหน่วยงานอีกทีหนึ่งดีกว่า
ซึ่งจริงแล้วพี่อาชีพนี้นะคะเป็นทุกคนที่ทำงานด้วยความเสียสละ
ปกติต่อให้ไม่มีโควิดพี่เขาก็เสี่ยงในการสัมผัสกับเชื้อโรคโดยตรงกันอยู่แล้ว
เคยเห็นมีภาพที่แชร์ออกมาที่แบบว่ามีขวดแก้วทิ้มทะลุมือคนที่มาเก็บขยะ

เป็นกำลังใจกับทุกภาคส่วนเลยนะคะ